ท่านผู้ชมครับวันนี้เราตามความคืบหน้าเรื่องนี้ให้นะครับมีนักธุรกิจสาวคนหนึ่งนะครับอยู่ที่สมุทรสาครเนี่ยเอาคลิปนี้มาร้องเรียน
บอกว่าคดีมันไม่คืบหน้าหลังจากเธอถูกทำร้ายโดยอดีตนายกอบตคนหนึ่งนะฮะเรื่องการทวงหนี้ นะครับใช้ปืนตบหน้าเลยนะฮะไปดูคลิปก่อนนะครับ
มีการทำร้ายด้วยเมื่อกี้ มีการทำร้ายแพรด้วยแพรไม่ยอมแน่รอบเนี้ยหลายรอบแล้ว
คลิปนี้เจ้าทุกข์เขาถ่ายเองเขาบอกว่าผู้ชายเสื้อชมพูคนนี้เป็นอดีตนายกอบตแห่งหนึ่งในสมุทรสาคร
จะเห็นว่าใส่หน้ากากอนามัยแล้วก็บุกมาทวงหนี้แล้วก็เอาปืนมาขู่
แต่ว่าเป็นหลังจากที่ใช้ปืนเนี่ยตบหน้าเธอไปแล้วชกเธอไปแล้วแล้วเธอก็มานั่งอยู่ตรงเนี้ย
ตอนนี้คือเพื่อนเธอพยายามเข้ามาห้ามนะนางสาววริดาวงพักดีหรือว่าแพรวานะครับ
อายุสามสิบสี่ปีนะครับเป็นคนที่ถูกใช้ปืนตบหน้าผู้ชายที่อยู่พยายามไปห้ามเนี่ยในคลิปเนี่ย
คือนายประสิทธิ์สุวรรณะอายุสามสิบสี่เป็นเพื่อนของเธอนะครับวันนี้เอาคลิปมาเป็นหลักฐาน
ในการขอความเป็นธรรมแล้วก็ขอความช่วยเหลือจากทนายรณรงค์แก้วเพชรด้วยนะครับ
บอกว่าคดีเนี่ยมันไม่คืบหน้าเลยแล้วยังถูกข่มขู่ด้วย
คุณนัทพงศ์เรียบสันเทียผู้สื่อข่าวของเรานะครับไปคุยกับนางสาววลิดานะครับ
บอกว่าเธอทำธุรกิจนำเข้าเครื่องจักรนะแล้วมีเพื่อนนักธุรกิจชาวจีน
เขามีปัญหาทางการเงินเมื่อปีหกศูนย์มาขอให้ช่วย
ก็เลยแนะนำให้ไปกู้เงินจากอดีตนายกอบตสมุทรสาคร
ชื่อว่านายสุพิษทรัพย์ศรีนะเธอก็พาไปนะ
ตกลงกู้ยืมเงินห้าล้านห้าแสนบาทดอกเบี้ยร้อยละสองจุดห้าต่อเดือน
เบี้ยเสียเรื่อยมาไม่เคยขาดทีนี้พอติดเรื่องของโควิด
เพื่อนชาวจีนกลับมาไทยไม่ได้แต่ยังติดต่อกันตลอดนะ
คุยกันตลอดแม้จะเข้ามาไทยไม่ได้ ยี่สิบห้า สิงหาคมไม่รู้ยังไงแหละ
โมงเย็นเธอบอกเธออยู่ร้านเสริมสวยทำผมอยู่
นายสุพิษขับรถมามาถึงยื่นเอกสารให้
บอกว่ารับสภาพหนี้เซ็นซะแทนเพื่อนชาวจีนที่กู้ไว้
แต่เธอบอกโอ้โหมันไม่ใช่มันอย่างนี้อย่างนั้น
เขาก็ไม่ฟังต่อว่าดุด่าเธอชักปืนขึ้นมา
ตบเธอเอาปืนตบที่หน้าเธอสองครั้งแล้วชกอีกครั้งหนึ่ง
ที่เพื่อนจะมาช่วยห้ามนะครับสุดท้ายเนี่ยฮะเธอก็กังวลว่า
ตรงนี้เนี่ยเขาจะกังวลว่าเพื่อนเธอชาวจีนจะไม่ใช้หนี้หรือเปล่า
เลยจะไม่ให้เธอรับสภาพการเป็นหนี้แทน

ไม่อยากให้หลงประเด็นคือประเด็นณตอนนี้คือ
คุณทำร้ายร่างกายคุณบุกมาแล้วเรามีคลิปหลักฐานอยู่กับเรา
ใช่ไหมคะคือแค่นั้นเองไม่ได้มีอะไร
จริงแล้วไม่ได้มีอะไรแล้วมีการโทรเข้ามาข่มขู่
ขู่แค่ตัวเราเองไม่พอตอนนี้มันกลายเป็นว่า
กลับเข้ามาเริ่มมาที่พยานแล้ว
ก็รอดูที่ที่สัญญาคือตอนนี้เรารอดูที่สัญญาเขาว่าจะเป็นสัญญาอันไหน
ที่ว่ามีค่ะก็คือต้องรอดูกันว่าเป็นสัญญาอันไหน
แล้วก็ค่อยมาแย้งกันอีกทีหนึ่งก็ไว้ให้มันเป็นเรื่องของกระบวนการไป
เพราะว่าเราก็มีหลักฐานเหมือนที่เมื่อกี้ที่เปิดให้ดูคร่าว
แต่ว่าเราขอเป็นยังไม่เผยแพร่ออกไปดีกว่าเนอะ
คือจริงแล้วค่ะพี่หนูไม่ได้ติดใจอะไรนะ
คือเราเสียใจนะพี่ที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
เพราะว่าเรารู้จักกันมานาน แล้วมันไม่ควรที่จะมาทำกันขนาดนี้
นางสาววลิดาบอกว่าก็โทรศัพท์ไปหาเพื่อนนักธุรกิจชาวจีนนะคะ ครับ
เพื่อนก็บอกว่าเสียใจที่เป็นต้นเหตุทำให้เธอถูกทำร้ายและถูกข่มขู่
เพื่อนเขาบอกว่ากลับจีนไปแล้วแต่ยังติดต่อกับนายสุพิษตลอดไม่เคยหายเงียบไป
ก่อนหน้านี้ผ่อนจ่ายดอกเบี้ยให้ทุกเดือนเดือนละประมาณห้าแสนบาท
แต่พอมาถึงเดือนกรกฎาคมมีปัญหาทางธุรกิจก็เลยไม่มีเงินให้ ครับ
เนี่ยค่ะแต่ก็บอกแล้วว่าเดี๋ยวจะหามาคืนให้ไม่ได้จะหนีไม่ได้จะเบี้ยว
แต่กลายเป็นว่านางสาววลิดามาถูกทำร้ายอะค่ะ
สิ่งที่เขากำลังกล่าวหามาเนี่ยเขาเหมือนกับว่าทางเราติดต่อไม่ได้ขาดหาย
แล้วเขากลัวว่าจะไม่ได้รับเงินคืนมันเลยเกิดเป็นเรื่องที่เกิดขึ้น
ต่อได้ตลอดอยู่ครับติดก็ว่าอาจจะว่าหมดเราไม่ได้มองเห็นอย่างเนี้ย
เราโทรกลับทันทีเลยครับ ไม่ได้บอกว่าติดต่อไม่ได้เลยครับ
ต้องรีบกลับไปที่ไทยอยู่แล้วผมคุยกับที่เพจตลอดอยู่ว่า
แล้วตอนนี้เหมือนเราที่คนจีนเนี่ยยังเข้าไปที่ไทยไม่ได้
ผมบอกว่าแล้วเข้าไปเมื่อไหร่เนี่ยปุ๊บผมเข้าไปทันทีเลยที่ท้ายเนี่ยครับ
แล้วก็ก็ครั้งที่ก่อนนี้บอกว่าแล้วเข้าไปก็รีบเข้าไปที่คุยกันเลยว่าต้องทำยังไงคืนเงินให้เขา
เราต้องยืนยันต้องรับว่าที่กู้เงินเท่าไหร่ต้องคืนให้เขาอยู่แล้ว
เราไม่เคยบอกว่าไม่อยากคืนเลยเราไม่เคยอยากวัดนี้เลยนะครับ
นี่ค่ะทีนี้ก็ต้องฟังความทางฝั่งนายสุพิษทรัพย์ศรีอดีตนายกอบตในจังหวัดสมุทรสาครด้วยนะคะ
เขาก็ไปให้ปากคำกับตำรวจสพกระทุ่มแบนแล้วไปกับทนายความและครอบครัว
เขาบอกว่าไม่ได้ใช้ปืนตบหน้านะคะแต่ใช้มือขวาตบแต่เขาใส่แหวน
แล้วถามว่ามีปืนไหมเขาบอกมีปืนไม่ได้จะหยิบออกมาขู่แค่ปืนหนักกระเป๋าจะหยิบจากกระเป๋ามาใส่ที่กางเกง
นักธุรกิจชาวจีนยืมเงินเขาจริงแต่นางสาววลิดาก็ติดหนี้เขาด้วยสองล้านค่ะ
ตำรวจสพกระทุ่มแบนบอกว่าเบื้องต้นนายสุพัฒน์รับสารภาพทุกข้อกล่าวหานะคะ
ก็มีการดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปเขาอ้างว่าอารมณ์ชั่ววูบส่วนเรื่องของการกู้ยืมเงินกันเนี่ยก็ทนายความจะเป็นคนดำเนินการต่อนะคะ